สวัสดีจ้าเล่าเส้นเป็นเรื่องมาแล้วค่ะทุกคน
ใครที่เปิดทีวีรอไว้แล้วได้ยินเสียงใสแบบนี้

สำหรับเสาร์นี้บอกเลยนะคะว่าเราได้จัดหนักจัดเต็ม

ถ้าอยากรู้ว่าแต่ละร้านจะขนเมนูอะไรมาแบตเทิลกันบ้าง

เพื่อให้น้ำย่อยได้วอร์มกันสักนิดดีกว่าค่ะ

เราจะมีส่วนผสมของอังคัก

มันจะไปผสมกับวัตถุดิบอื่น
แล้วก็เราก็จะทาไปทาไปแล้วก็เอาไปเข้าในตู้อบลมร้อน
เพื่อให้มันสุกแล้วก็ ทำไปเรื่อยๆทาไปเรื่อย อ๋อ
มันเป็นราเมงพิเศษที่มีไม่กี่ที่ในญี่ปุ่นเหมือนกัน
พอดีผมไปกินมาที่ญี่ปุ่นนะครับ
เสร็จแล้วผมชอบมากเลยก็เลยซื้อสูทมา

ตัวนี้ก็คือแบบเราจะเคี่ยวกระดูกสองวันเพื่อให้ความหวาน
เป็นยังไงกันบ้างคะนี่แค่ออเดิร์ฟนะคะคุณ
นั่นไงว่าแล้วเชียวท้องร้องใช่ไหมล่ะ
ก็แหมทุกร้านทุกเมนูน่าทานขนาดนี้

เอ่อ คือคือขอติดสอยห้อยตามไปด้วยได้ไหม
ในฐานะอะไรก็ได้
สวัสดีครับสิบเอ็ดโมงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับ
พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและ
ที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับ
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับผม

เล่าเส้นเป็นเรื่องของเราเนี่ยได้เดินทางไปทั่วประเทศนะครับ
เราได้ไปสัมผัสกับร้านเมนูเส้นเนี่ย

แต่ละร้านเนี่ยก็มีเอกลักษณ์และเทคนิคเฉพาะตัวนะครับ
แต่สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งครับที่สร้างเอกลักษณ์ให้กับแต่ละร้าน

ไปพบกับสามร้านเส้นที่มีวัตถุดิบสูตรพิเศษนะครับ
ที่ทำให้เมนูเส้นของเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับผม
โดยร้านแรกนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบะหมี่หมูย่างสูตรโบราณนะครับ
ที่เขาใช้ผงอังคักมาเป็นส่วนผสมสำคัญในเมนูนี้ครับ
แต่ว่าผงอังคักหน้าตาเป็นยังไง
จะทำให้รสชาติอาหารเป็นแบบไหนนะครับ
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เอ๋อะไรแคะแคะคึกคึกคักคักนะคะ
คุณผู้ชมได้ยินว่าอะไรกันบ้างอะคะ อ๋อ ผงอังคัก
ว่าแล้วแกล้งถามเป็นงั้นล่ะคะเอาเป็นว่าอะไรคือความพิเศษของผงอังคัก
แล้วผงอังคักจะเกี่ยวข้องอะไรกับเมนูก๋วยเตี๋ยวของร้านแรก
เฮียน็อตของเราไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะมาเลย
สวัสดีครับพี่แมนนะ ครับผมสวัสดีครับ
และร้านแรกที่เราจะมาสืบสาวราวเส้นในวันนี้นะครับ
ก็คือร้านชามะนาของพี่แมนนั่นเองครับผม
ก่อนอื่นต้องถามว่าเป็นไงมาไงถึงมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่นี่ครับผม
จริงๆแล้วเริ่มแรกเลยเราไปเปิดอยู่ที่ทองหล่อ ครับผม
ทีนี้ก็เปิดไปสักพักหนึ่งครับพี่โน้ตอุดมมากิน อ่า
พอกินเสร็จเขาบอกว่าเออคงอร่อยนะ แต่ว่ามันอยู่ผิดที่ เออ เอ
ไปอยู่ในมุมเล็กตรงทองหล่อคนหาไม่เจอ
อยู่ในซอยเสร็จแล้วเราก็เลยคิดว่าเออมันก็โดยจากลูกค้าที่ที่เข้ามากินน่ะ
แล้วทำไมถึงต้องมาทำบะหมี่อะ เริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มจากเราชอบกินก่อน
ครับผม คือพอเราชอบกินน่ะแล้วพอดีเอ่อแฟนของของของผมแฟนพี่เป็น
เป็นเชฟ อ่า จริงๆเขาก็ทำได้หลายอย่างแหละ อ๋อ โอเค อืม
อาหารคาวอาหารหวานได้หมดนี่เรานึกว่าเอ๊ะสมมติว่า
เราจะต้องทำอะไรให้คนแบบเข้าถึงง่าย เข้าใจง่าย แล้วก็ ครับ อืม
ไม่ต้องอธิบายเยอะ แล้วรสชาติมันอร่อย อืม อืม
ประกอบกับที่เราชอบกิน งั้นก็อันนี้แหละเป็นบะหมี่ ครับ
บะหมี่หมูแดงเนี่ยง่ายสุด ซึ่งเขาก็มีสูตรมาจากปู่ย่าอากง
เขาอะไร ที่ที่ที่ที่เขาไม่ได้ทำขายนะ ต้นตำรับมาจากบรรพบุรุษอย่างเงี้ย
เขาก็ทำกันเองกินกันเอง สูตรนี้ก็คงน่าจะเป็นจุดเด่นของทางร้าน
ก็จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ อ่าจุดเด่นอื่นของร้านอื่นมีอะไรบ้างครับ
ผมก็พยายามจะ นึกว่าบะหมี่ที่มันอยู่ในตรอกของย่านคนจีนนะนะ อืม
อยู่ในเยาวราช ครับ เราก็เลยเอาตรงเนี้ยมาเป็นคอนเซ็ปต์ อืม
คือเหมือนแบบ พอเห็นภาพร้านเนี่ยจะรู้สึกเอ้ยเหมือนเหมือนมันร้านมันเกิดขึ้นมาประมาณแบบ
เป็นแบบห้าสิบหกสิบปีแล้ว อืมใช่ไหมมันมีความ อารมณ์เหมือนสตรีทฟู้ดที่แบบมีตำนาน
ประมาณ นั้น แล้วให้มัน มีกลิ่นของความเป็นจีนอยู่ ประมาณ นั้น อ่า อืม
แล้วก็รวมถึงสูตรของวัตถุดิบที่เราใช้ทั้งหมดทั้งมวล
มันสำคัญมากเพราะว่าเวลาคนมาทานเนี่ยทานครั้งแรกเนี่ย
เขาจะต้องกินเข้าไปแล้วไม่ว่าจะกินอะไรของเราก็ตามที่เป็นส่วนประกอบ
มันจะต้องแบบโอ้ my god เขาบอกว่าไอ้สูตรลับของบรรพบุรุษเนี่ย
มันเอามาทำหมูแดงใช่ใช่โดยการใส่ผงเขาเรียกว่าผง
ผงอังคัก อังคัก มันมันคือเรียกง่ายๆมันคือข้าวแดงอังคัดมันคืออะไร
โดยหลักการเราพยายามจะไม่ใช้อะไรที่มันเป็นสารเคมีเลย ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้สีผสมอาหาร

ในการที่จะเอามาทำ ตัว หมูแดง ให้มันเป็น สีแดง

เป็นหมูย่างแล้วให้มันมีสีที่แบบว่าเหมือนเหมือนบาร์บีคิวฉ
อยากจะเห็นแล้วหน้าตาของอังคักมันคืออะไร

เอาเลย เชิญเชิญ ไปเลยครับพี่ครับ
แม้พอได้ยินคำว่าสูตรโบร่ำโบราณขึ้นมาเท่านั้นแหละค่ะ
ทำเอาหูตาผึ่งกันเลยทีเดียว
แต่ก็นั่นแหละค่ะเชื่อว่าหลายคนยังงงกับเจ้าผงอังคักกันอยู่ใช่ไหมล่ะ
ว่ามันคืออะไรแล้วมันพิเศษยังไงบ้าง
เอาเป็นว่าเราขอสรุปแบบรวบตึงไม่ตึงโป๊ะมาให้คุณคุณได้เก็ตกันค่ะ
ผงอังคักเกิดขึ้นจากการหมักข้าวด้วยเชื้อราสายพันธุ์หนึ่งค่ะ
โดยเชื้อราชนิดนี้สามารถทำให้ข้าวทั้งเมล็ดเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีแดงเข้ม
บางคนก็เรียกว่าข้าวอังคักบางคนก็เรียกว่าข้าวยีสแดง
ซึ่งความพิเศษของเจ้าผงอังคักเนี่ยนะคะจะเป็นตัวเพิ่มรสชาติกลิ่นและสีสันให้กับอาหาร
ซึ่งส่วนใหญ่ผงอังคักนะคะมักจะนำไปเป็นส่วนผสมของหมูย่างเต้าหู้ยี้น้ำปลา
ผลิตภัณฑ์ปลาหมักต่างและเครื่องดื่มหลากหลายชนิดค่ะ
ส่วนถ้าอยากรู้ว่าเมื่อผงอังคักมาอยู่รวมกับหมูและย่างผ่านไฟอ่อนจะหอมหวนชวนหิวขนาดไหน
เราบุกไปกันต่อที่เตาเลยค่ะ
เอาละครับบุกมาดูส่วนผสมเลยครับผมเริ่มจากหมูแดงก่อนเลยครับพี่แบงค์ครับ
งครับที่บอกเมื่อกี้นี้นะฮะก็คือนี่เราจะมีส่วนผสมของอังคัก

อันนี้คือน้ำราด แต่ว่าในส่วนที่มันมันเอาไว้ทา หมูหมูย่าง ครับผม อ๋อฮะอืม
ตอนที่ก่อนจะไปย่างมันจะไปผสมกับวัตถุดิบอื่น
แล้วก็เราก็จะทาไปทาไปแล้วก็เอาไปเข้าในตู้อบลมร้อนเพื่อให้มันสุก
แล้วก็ทำไปเรื่อยทาไปเรื่อยแต่เริ่มแรกมันต้องเอาไปหมักก่อนอืม
เพื่อให้มันให้มันเข้าไปในผิวของผิวของ จะเห็นที่เป็นสีแดงแดงตรงนี้นี่คือทำหลายรอบมากมาก
ย่างไปเรื่อยทาไปเรื่อย ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่
กว่าจะได้หมูย่างที่นุ่มแบบนี้นะครับผม แล้วก็เราใช้หมูที่เป็นสันคอ
สันคอหมู มัน นิดอ่าอะมีหมูแล้วนี่ของจริงของปลอม สันคอเพราะมันจะมี มันนิดหน่อย
นี่ของจริง ของจริง อ๋อเหรอ อ๋อ ของจริงเหรอ ไม่มันดูของปลอมจัง หมายถึงว่ามันดูใหญ่ผิดปกติ เออให้
แล้วดูสามารถมองทะลุเข้าไปเห็นไส้แบบเต็มเลย
นะฮะ ปูนี่คือเราก็จะใช้ปูที่เป็นส่วน กล้ามปูหรือแขน เขาเรียกเนื้อเนื้อของแขนปู กล้าม แขนของ
เพราะว่ามันจะหวานหวานที่สุดในบรรดาเนื้อทั้งหมดของคุณ
แล้วก็แกะมาอย่างสวยงามเป็นชิ้นชิ้นแบบนี้นะครับผมมาถึงเส้นกันบ้างดีกว่า
เส้นนี้เราก็ให้โรงงานผลิตให้ มันจะเป็นเส้นที่มีความเหนียวนุ่ม และเส้นมันจะเล็ก อือฮึ
มันจะคล้ายเหมือนบะหมี่ฮ่องกงแล้วก็รวมถึงไข่ที่เป็นส่วนผสมเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะ
ทำให้เส้นนี้มีความเหนียวนุ่มกรุบกรอบนะครับผมเส้นเล็กแบบนี้นะฮะ
ส่วนอันนี้ นี่คืออันนี้คือแบบไม้ตายคือเวลาหมูเราทำเรียบร้อยครับผมมันจะมีน้ำลาดบะหมี่ คืออะไร
คือมันจะเป็นน้ำที่เห็นอยู่อย่างเงี้ย ครับผม ราดเข้าไปในบะหมี่สำหรับคนที่ชอบกินแห้ง อ๋อ
เพื่อให้มันให้มันมีมีรสชาติที่มันกลมกล่อม แล้วก็ไม่รู้สึกฝืดคอ ครับผม อ่า
ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้ก็คือน้ำซุปน้ำซุปด้านหลังอ่าตัวนี้น้ำซุปเราพิเศษไงครับผม
น้ำซุปนี่คือน้ำซุปกระดูกหมู ครับ เราเราก็จะมีพวกเล้งอะเนาะ มีเล้งผสม หอมมากเลย ใช้หมูเยอะไหม ครับผม
แล้วเราใช้เวลาเคี่ยวนานมากมากสามถึงสี่ชั่วโมง อ่าเพราะเห็นแล้วว่าพอตักกระตุกขึ้นมาเนี่ยมันลุ่ยไปหมดเลย ใช่
มันก็ได้ความหวานของน้ำต้มกระดูก ครับผม ถูกต้องเป็นซุปกระดูกหมู เดี๋ยวต้องลองชิม

อ่ามาแล้วนี่นะครับผม

โอเคมีเมนูอะไรบ้างครับพี่
หมี่ปูหมูย่าง
มีปูหมูย่างเกี้ยวกุ้งก็คือครบทุกอย่างที่มีในร้านเลย

ที่บอกว่าเมื่อกี้มีซอสสูตรพิเศษที่เราจะใส่ใส่ใส่

ก็คุณสามารถทานได้เลยไม่ต้องปรุงเลยนะครับ

ในฐานะที่ไปถ่ายมาหลายร้าน อืม

จะทำบะหมี่หมูแดงได้อร่อยขนาดนี้

บอสอืมคือจะบอกว่าหมูแดงที่เราเคยกินมามากมายนะการทำแบบสมัยใหม่กับสมัยเก่าเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ
รสชาติความหอมของเครื่องเทศต่างต่างนานาคือหมูแดงที่ทำแบบโบร่ำโบราณเนี่ย
แล้วก็น้ำผึ้งเนี่ยมันให้รสชาติที่ดีกว่าจริงจริงอันนี้ต้องยอมยอมแพ้หมูแดงที่นี่
ตัวเส้นที่มีความเส้นเล็กบางลวกไม่นานแต่มีความกรุบกรอบเวลาทานเข้าไปมันเหมือนคล้ายคล้ายเราทาน
ข้าวสวยที่หุงอย่างดีอะมันละเอียดแล้วมันละเมียดในปาก มันจะเหมือนเนี้ย
ถ้าเป็นสปาเกตตี้เหมือน angel hair อ่าอะไรประมาณนี้
เส้นแบบบะหมี่เส้นเล็กเล็ก ถูกต้องคราวนี้ต้องขอชิมเกี้ยวบ้างนะครับ
เกี้ยวนี่ตัวใหญ่จริงจริงนะฮะ จัดเลยฮะ นี่ครับ ในไส้เกี้ยวอะ
พยายามจะให้มันเหมือนติ่มซำอะเนาะ เออ อ่ามันจะกินเข้าไปแล้วมันจะเหมือน
แบบเหมือนเรากินขนมจีบติ่มซำพวกพวกไส้ของฮักเก๋าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออมันมีกุ้งมีหมูใช่ไหมแล้วมันก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วมันก็อืม
หอมเครื่องเทศที่เราใช้หมักหมูต่างต่างนานา เออ ดีแล้วก็ที่สำคัญคือ
ตัวใหญ่กัดตัวใหญ่กัดไปตรงไหนก็เจอไส้ครับอืมอันนี้คุ้มจริงจริงเดี๋ยวขอชิมน้ำซุปบ้างนะ
เอาเลย ซุปกระดูกหมู
เข้มข้นกลมกล่อมจริงจริง ดูเหมือนว่าเฮียน็อตและพี่แมนของเราเนี่ย
หอบหิ้วความหิวมาจากไหนก็ไม่รู้พอวางชามปุ๊บจ้วงเอาจ้วงเอา
เอาเป็นว่าช่วงนี้ให้สองหนุ่มเขาคลุกเคล้าและซดซุปกันไปก่อน
ส่วนคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะคะ เพราะว่าช่วงหน้ามาดูกันค่ะว่า
หมูย่างผงอังคักสูตรโบราณจะเด็ดมัดใจเฮียนัทของเราขนาดไหน แอบกระซิบนิดๆนะคะ
ว่ายังมีเมนูราเมงส้มยูซุเจ้าแรกในประเทศไทย และสองเมนูพาสต้าจากร้านโอมุเจแปนิสรอเราอยู่ค่ะ